สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
หากใครที่กำลังเหนื่อยกับเรื่องของการงาน
หรือว่ากำลังท้อแท้ใจกับเรื่องของการทำงานอยู่

เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสองราศีนะคะ
ที่ต้องเหนื่อยแบบจัดหนักแต่ความสำเร็จจัดเต็มนะจ๊ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่จะต้องปาดเหงื่อกับเรื่องของการทำงานกันสักนิดหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะ
งานหนักงานเยอะจริงค่ะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากมายไก่กองนะคะเดี๋ยวงานโน้นงานนี้งานจุกจิกเต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่หมอไก่ขอให้ชาวราศรีมีนอดทนอดใจรออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ
เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะดาวพระหัสบดีจะย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณ
ส่งผลทำให้ชาวราศรีมีนดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
หากชาวราศรีมีนมีแผนการหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะทำก็ให้ลงมือทำในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนานั่นเองค่ะ
ลับการเสริมดวงชะตาของชาวราศรีมีนนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้พระปางสมาธิสักครั้งหนึ่งนะคะ
และขอให้คุณค่ะนำทองคำเปลวไปปิดบริเวณหัวใจของพระพุทธรูปนะคะ
เพราะว่าการปิดทองที่หัวใจพระพุทธรูปค่ะจะส่งผลทำให้ชาวราศรีมีนดวงชะตาดีขึ้น
ดีแบบชนิดที่สิบล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่เลยค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องอดทนกับเรื่องของการทำงานอีกสักพักหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะดวงชะตาของคุณมีความผูกพันกับดาวดวงหนึ่งค่ะ
ซึ่งมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมากนั่นก็คือดาวเสาค่ะ
เพราะว่าดาวเสาเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ
แถมดาวเสาจรตอนนี้ก็ทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมังกร
และจะทับอยู่อย่างนี้ยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ในทางโหราศาสตร์นะคะดาวเสาร์หมายถึงเรื่องของความเชื่องช้า
ความอดทนความเพียรพยายามค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะการที่ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จได้
ก็ต้องใช้เวลาค่ะและต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักนะคะ
ต้องอดทนต้องสู้ถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จค่ะ
แม้ว่าชาวราศีมังกรจะต้องเหนื่อยทั้งกายและใจนะคะ
แต่หมอไก่ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณสู้ต่อไปค่ะ
เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
ลับการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญตามวัดเก่าวัดเล็กนะคะ
โดยการไปถวายสังขทานที่ทำที่จัดด้วยมือของคุณเองค่ะ
เพราะว่าอนิสงฆ์นะคะจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณ
ก้าวหน้าไกลเกินฝันค่ะและถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะ
ได้ไปทำบุญในวันเสาร์นะคะยิ่งจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้คุณ
ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะหมอไก่ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีน
และชาวราศีมังกรสู้ต่อไปนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณขยันไม่ท้อและทำบุญบ่อย
รับรองว่าความสำเร็จอยู่ในมือคุณอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ